แต่เชื่อว่าเขา น่าจะกดดันนะคะกดดันค่ะความไม่เป็นธรรม
ค่ะเดี๋ยวนี้สังคมมันเพี้ยนนะคะ

ไม่ทราบอันนี้เราไม่ทราบเพราะเราไม่อยู่ในเหตุการณ์เราไม่ทราบ
เยอะค่ะ เยอะค่ะ แต่คราวนี้เราเราไม่อยากพูดเนาะ
ไปแล้วเราก็ไม่รู้ว่าอะไรเกิดขึ้นกับเดี๋ยวอีก คือถ้าถ้ามันมีความเป็นธรรมจริงอะนะคะ
สู้มาแปดปีอะคงไม่มีวันนี้หรอกค่ะถ้ามันมีความเป็นธรรมจริงๆอะ
เรื่องหลักๆนี่เป็นเรื่องที่ดิน ใช่ค่ะ ที่มีปัญหากัน ษาความถูกต้องกับความเป็นธรรม
แล้วเขาพูดกับจิงนะคะตอนแรกเราจะยอมเรื่องคดีนี้หลายทีเหมือนกันแล้ว
แต่พี่เขาบอกถ้าจิ๋งยอมอะไม่มีศักดิ์ศรีค่ะ
คือเขาบอกว่าความจริงต้องคือความจริง คือเหมือนเขาก็อยากพิสูจน์ความจริงให้พุทธศาสนาค่ะ
คือจิงรู้ว่าพี่เขาอะงานนี้เสียสละมากเสียสละแม้กระทั่งชีวิตเขาเลยค่ะ
เขามีความตั้งใจดีแล้วถึงก็ขอให้เขาอะดวงวิญญาณเขาขึ้นสู่สวงสวรรค์ค่ะ
รู้ว่าความจริงความดีของเขาอะค่ะรู้รู้ว่าเขาทำมาแปดปี
เขาทำเพื่อความถูกต้องจริงๆเขาไม่ใช่ว่าจะไม่เอาสมบัติหรืออะไรทั้งสิ้น
เขาแค่ เขาแค่อยากพิสูจน์ความจริงค่ะแค่นั้นเอง
เพียงแต่ว่าขอร้องความเป็นธรรมมาหลายหน่วยงานก็ไม่ได้อย่างเงี้ย